กับการทำงานของตำรวจเป็นตำรวจท่องเที่ยวเมืองกาญจนบุรีค่ะ
ขับรถไปตามท้องที่ต่างนี่แหละ
ไปเจอค่ะน้องคนหนึ่งรถจักรยานยนต์เสียอยู่พอดีเลย

ตำรวจมีวิธีช่วยวิธีช่วยน่ารักมากไปดูคลิปค่ะ

รถคันเร่งเร่งไม่ได้

จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน
บางคนบอกว่านึกว่าเป็นฉากในหนังวาย

ถ้าปล่อยน้องลงข้างทางทันทีเลยนะคะ
นี่เป็นการทำหน้าที่ค่ะของตำรวจท่องเที่ยวกาญจนบุรีนะคะ
เขาถ่ายไว้เองในช่วงที่ไปเจอน้อง

แล้วก็กลับบ้านไม่ได้ก็เลยเอ๊ะจะเอาขึ้นหลังรถ
อ้าวลืมรถรถเป็นรถเก๋งเอาเข้าไม่ได้
แล้วจะช่วยยังไงล่ะก็คิดวิธีกันอยู่พักนึง
ได้วิธีนี้ค่ะต้องจับมือแบบนี้ไปตลอดทาง
และคนด้านหน้าก็ถ่ายคลิปเหตุการณ์นี้

แล้วก็บรรยายไปถึงเรื่องของการช่วยเหลือเนี่ยนะคะ
คลิปนี้ถูกแชร์ต่อต่อต่อกันไป

คุณผมว่าน้องเขาดูเกร็งนะ

เอาความน่ารักเขาบอกว่าไม่ได้เห็นเฉพาะในคลิปเท่านั้น
เพราะว่าตอนไปถึงบ้านตำรวจให้ของเพิ่มด้วย
บอกมีบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมีปลากระป๋อง

ดีจังเลยบางทีเราเห็นรถจักรยานยนต์คันหนึ่งเสีย
อีกคันมาช่วยก็ต้องเอาเท้าเกี่ยวกันนะ